สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณปุ้ยครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
เรื่องของโควิด สิบเก้า เป็นเรื่องที่ทำให้เราอยู่ในภาวะอิรักอิเรือจริงๆครับ
อีหลักอีเรือระหว่างความยืดหยุ่นกับความเข้มงวด
จะเอากันแบบไหนยังไงยืดหยุ่นแค่ไหนเข้มงวดแค่ไหน
ระหว่างเรื่องทางเศรษฐกิจ กับเรื่องของสุขภาพ
ยืดหยุ่นแค่ไหนเศรษฐกิจถึงจะดำเนินไปได้
ควบคุมแค่ไหนถึงจะไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ความไม่ตระหนก กับความไม่ประมาทกาดไม่ตก
มันต้องถ่วงดุลกันให้ดี ไม่ฉะนั้นแล้วลำบากครับ
อีหลักอีเรือเพราะว่าถึงแม้ว่าบ้านเราจะอยู่ในภาวะที่
ยังไม่ระบาดรอบสอง
กระทรวงสาธารณสุขก็ยืนยันว่าเราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
แต่ว่าพอไปเหลือบมองตัวเลขการติดเชื้อ
ประเทศที่อยู่ชายแดนชิดติดกับไทย
สองประเทศ อยู่ฝั่งตะวันตกนั่นพม่า
พม่าช่วงนี้ยังระบาดหนักเมื่อวานตัวเลขวันเดียวนะ

เหลือบลงไปดูทางใต้มะเลมาเล แปดพัน คน
พม่ายอดติดเชื้อสะสมตอนนี้แสนเจ็ด
มาเลแปดหมื่นกว่า
ดูสิครับ ประเทศชายแดนชิดติดแดนไทยสถานการณ์เป็นอย่างนี้
เรื่องมาเลการเข้าออกนั้นไม่ค่อยมีปัญหา
แต่ว่าฝั่งพม่าค่อนข้างจะมีปัญหา
เพราะขบวนการลักลอบขนแรงงานเข้ามา
ยังเจาะยางเข้ามาเป็นระยะระยะตามช่องทางธรรมชาติ
ทั้งทั้งที่หน่วยงานตำรวจทหารตระเวนชายแดน
และอส คอยเฝ้าระมังอย่างใกล้ชิด
ล่าสุด ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากาญจนบุรี

ได้อีกยี่สิบห้าคนครับ
แรงงานพม่ามาทางชายแดนด่านธรรมชาติ

เขาต้องจ่ายเงินให้กับคนนำส่ง

มาถึงกรุงเทพได้ หัวละสองหมื่น ตัวเลขมันล่อใจนะครับ
พวกนี้ก็ทำกันเป็นระยะระยะ ประเด็นก็คือว่า
เราจะจัดการเด็ดขาดยังไงครับ ท่านเลขาสมชบอกผมวันก่อนว่า
เราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก การตรึงชายแดนการรั้วลวดหนาม
เอาไม่อยู่ครับ ถ้ายังมีคนที่พยายามรู้ช่องทาง
มุดรั้วเข้ามาแล้วเอาผลประโยชน์มาเป็นตัวตั้ง
ผลประโยชน์ที่เขาได้เนี่ย เราก็จินตนาการต่อว่า
เขาคงไม่เก็บไว้คนเดียวหรอก เขาอาจจะเอามาให้เจ้าหน้าที่
บางคนบางพวกบางส่วน ที่ทำหลิวตา รู้เห็นเป็นใจ
แล้วปล่อยให้เข้ามาได้ ตรงนี้แหละครับอันตราย
ตรงนี้อันตรายตรงนี้น่าเป็นห่วงคนเหล่านี้กำลังได้ผลประโยชน์
จากสิ่งที่กำลังจะนำความยุ่งยากมาให้กับประเทศ
ต้องจัดการเด็ดขาดครับ ลักษณะอย่างนี้ก็ใกล้เคียงกับที่แม่สาย
ที่แม่สายที่ข้ามไปข้ามมาไปทำงานกันได้กลับกันไปกลับกันมาได้
นั่งกระมังข้ามไปข้ามมาได้ก็เพราะว่ามีคนที่เกี่ยวข้อง
ไปอำนวยความสะดวกให้เขาแล้วแลกกับผลประโยชน์ แล้วคนที่เกี่ยวข้องนั้นส่วนหนึ่ง
ก็เป็นคนของราชการ อย่างนี้ไม่ได้ครับ
คือคำถามก็คือว่า อนุมัติกันได้ยังไง
คืนแรกภาพที่เห็นในข่าวเนี่ย โอ้โหคนเบียดเสียดกันยัดเยียดเบียดเสียด
อยู่ชิดติดกันหน้ากงหน้ากากก็ไม่ใส่
คืนแรกนะ เนี่ยท่านดูบรรยากาศเนี่ย นี่มันเป็นบรรยากาศปกติแล้วนี่ครับ
พอคืนที่สอง มีคนเห็นคลิปเข้าก็ไปร้องเรียน
ทางจังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัด เรียกประชุมฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ลงมติว่าวันที่สอง คือเมื่อคืนเนี่ย ต้องเลิกจัด
มีมติกันตอนบ่ายบ่ายแก่ๆเจ้าของงานเจ้าภาพจัดงาน มีหนังสือขออุทธรณ์
คณะกรรมการโดยผู้ว่าเป็นประธานก็รับอุทธรณ์ แต่ว่าในที่สุดก็ตัดสินออกว่า
ยกการอุทธรณ์ ก็คือต้องยกเลิก คืนการจัดงานเมื่อคืน
ประกาศตอนยกเลิกเนี่ย ตอนสี่โมงเย็นนะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่จะเข้าไปดูคืนที่สองเริ่มทยอยกันไปตั้งแต่บ่ายตั้งแต่เย็น
เขาประกาศยกเลิกสี่โมงเย็น มาเลิกได้เอาตอนสี่ทุ่ม หกชั่วโมงนะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นในการบังคับใช้กฎหมาย
ยกเลิกประกาศยกเลิกตอนสี่โมงเย็นกว่าจะยุติการแสดงสี่ทุ่ม
แล้วจริงถ้าโควิดมันระบาดเนี่ย มันระบาดไปแล้ว
ไม่ต้องรอถึงสี่ทุ่ม เลิกสี่ทุ่มกับเลิกเช้าเนี่ยมีค่าเท่ากัน
เลิกสี่ทุ่มกับเลิกเช้ามีค่าเท่ากัน
ถึงแม้วันที่สิบสี่วันที่สิบสามจะงดแต่คืนวันที่สิบสองไปเบียดเสียดกันอย่างนั้น
ถ้ามีโควิดปนเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆคนติดเชื้อปนไปจริงไม่เหลือครับ
มันก็จะเป็นสภาพเดียวกับสนามมวย
นี่ก็นั่งภาวนากันอยู่ว่า
ขออย่าให้มันเกิดสภาพนั้น
ถ้าระบาดขึ้นมาจริงจากบิ๊กเมาเท่น

อันนี้แหละที่เป็นคำถามก็คือว่า
การบังคับใช้กฎหมายเราเป็นยังไง

เรื่องให้จัดบิ๊กเมาเท่นได้อำนาจหน้าที่ใคร
คนที่มีอำนาจอนุมัติต้องรู้เลยครับว่า
ลักษณะการบรรยากาศไปดูดนตรี
กันแบบนั้นเนี่ยไม่มีทางเลยที่จะจัดระเบียบได้
คุณจะเอาคนที่ไหนไปคอยดูเรื่องตีเส้นตีสาย
เรื่องถอดเรื่องใส่หน้ากากหรือไม่ใส่หน้ากาก
เขาก็ถอดหน้ากากร้องเพลงตะโกนใส่กัน
แล้ว แล้วถ้าติดโควิดจริงไม่เหลือครับ
ฉะนั้นคนที่อนุมัติคิดยังไงครับ
ผมก็เข้าใจได้ว่าเขาคงคิดว่า
เอาละสถานการณ์ช่วงนี้ก็ ก็ไม่มีอะไรแล้ว
ให้เขาดำเนินการกันไปได้เขาทำปีละหน
เขาก็ทำกันมาหลายหลายปีแล้วนี่ครับ
ก็คงคิดอย่างนั้นแต่ว่าดุลยพินิจแบบนี้
ผมคิดว่าไม่น่าน่าจะมีปัญหา
เพราะว่าตั้งแต่เดือนมีนามา จนถึงวันจนถึงเมื่อวานนี้
เรายังไม่มีคอนเสิร์ตใหญ่ที่ปล่อยให้คนไปเบียดเสียด
ยัดทนานกันอย่างนั้นยังไม่มีนะครับ
ล่าสุดสุดท้ายขึ้นมา ก็วัวหายแล้วล้อมคอก แล้วไม่รู้จะเอายังไง นี่ถ้าไม่ติดก็แล้วกันไปถ้าไม่ถ้าติดขึ้นมาเกิดระบาดขึ้นมาอีกรอบแล้วจะทำยังไงนี่วัวหายล้อมคอกท่านดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้
เชือดคนจัดคอนเสิร์ต บิ๊กเมาเท่น ขัดพรกฉุกเฉิน กาดตกไม่คุมโควิด
สั่งปิดแต่ยังฝืนเล่นต่อ ผู้ว่าโคราชเต้นลงดาบ โทษปรับหนึ่งแสนจำคุกหนึ่งปี
ทั้งหมดนี้ช่วยอะไรไม่ได้เลยครับทั้งโทษปรับโทษจำ
ถ้ามันเกิดระบาดขึ้นมาจริงๆอันนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์อีกครั้งหนึ่งว่า
การบังคับใช้กฎหมายของเราเอาไม่ทันเอาไม่อยู่ มีอย่างที่ไหน
ยกอุทธรณ์ประกาศให้ยกเลิกจัดงานสี่โมงเย็น กว่าจะมาเลิกเอาได้สี่ทุ่ม
หยิบเรื่องนี้มาคุยก็เพื่อให้ระมัดระวังเรายังต้องอยู่ในภาวะอย่างนี้กันไปอีกนาน

ก็กลายเป็นประเด็นสำคัญที่ถูกจับตามองกันไปรวมถึงงานอื่นด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณนะอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย